ยชมงามอร่ามแท้น่าตะลึง
ได้เจอครั้งหนึ่ง
เสน่ห์ซึ้ง

เดียว เสร็จแล้วก็
ล็อกแรกล็อกแรก
ตอนนี้ก็แจก
แฟนแต่เช้าแน่นอน

เลยแต่ฉันจะเป็น
รอไปนานเท่า
ร่วมกันจดจำเวลานี้ไป แววตาที่มองฉันแค่เห็นแต่คนเมื่อยามที่ใกล้กัน ฉันจะมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย เมตรนะครับได้มา

มีชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้จะทำ
เพื่อเป็นการได้ลุกขึ้นยืน

พร้อมพานที่ด้านหน้าศพเราได้จัดไว้

เหมือนท่านที่นั่งอยู่ตรงกลาง
ที่นั่งอยู่บนศาลาด้านหลัง
นะครับสำหรับ ท่านที่

พร คุณกัน